ช่วงนี้ได้เวลามาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุนกันแล้วนะคะ

วันนี้สองท่านที่จะมาเล่ารายละเอียดแล้วก็แนะนำให้เราฟังก็คือ
แล้วก็คุณธนรัฐอิสระกุล ผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีพี่เอกด้วยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้เป็นช่วงที่ตลาดอึดอัดเหมือนกันนะ
วิ่งอยู่ในกรอบแคบนะครับก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก จุด

ระหว่างวันนี้ก็วิ่งอยู่ในกรอบแคบนะครับไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงนะครับ
แต่ที่น่าสนใจที่เราจับตาดูตลอดทั้งปีนี้ก็คือต่างชาติยังซื้ออยู่นะ

ก็บ้านเรานี่ขายหมดเลยนะนะครับขึ้นมาเยอะต้องขายออกไปบ้างนะครับ
ก็ยังนำมาโดยกลุ่มหุ้นใหญ่อยู่นะครับ
เมื่อวานนี้ปตทนี่บวกไปสองบาทเลยนะ นะครับ
หุ้นใหญ่อย่างการบินไทยก็มาด้วยนะนะครับ
บวกไปอีกหนึ่งบาทกว่านะครับแล้วก็ท็อปนะครับ
ส่วนวันนี้ต่างประเทศก็ยังอยู่ในช่วงกรอบแคบเหมือนกัน
เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่น่าจับตาใช่ไหมพี่
ช่วงเดือนกันยานี้มีเยอะเลยมีอะไรบ้างพี่เอ๋

นะครับแล้วก็ในช่วงของปลายเดือนกันยายน

จะมีการปรับลดกำลังการผลิตหรือไม่
ต่างประเทศก็ยังดูทรงเพื่อรอเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ
เพราะอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเฟสขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
ทั่วโลกอาจจะเริ่มปั่นป่วนนะต้องมีการปรับพอร์ตอีกนิดนึง
น้ำมันก็จะ จะวิ่งขึ้นอีกรอบหนึ่ง วิ่งขึ้น
ปัจจุบันราคาน้ำมันเห็นได้ว่ามันเทรดอยู่กรอบแคบๆ
แล้วก็ติดตรงระดับแถวสัก ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล
ใช่นะครับตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะครับตอนนี้ก็อ่อนค่าเล็กน้อยไม่เยอะมากนะครับ
ก็ยังทรงลักษณะแบบเดียวกันผมเชื่อว่านักลงทุนทั่วโลกเนี่ย
คงจับตาดูสองเหตุการณ์นี้เป็นหลักเลยนะครับ
คือในเดือนกันยายนกันยายนนี้ยังไม่น่าขึ้นนะครับ เพราะว่าในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเองเนี่ยต้องพิสูจอีกนะครับในระดับหนึ่ง
น่าจะคงดอกเบี้ยอยู่นะครับกลับมาสู่เหตุการณ์ในประเทศของเราบ้างนะครับ
ช่วงนี้กรุงเทพเขากำลังคึกคักนะพี่แสงสีเสียงเต็มเลย

สูงสุดนะครับก็คือมหานครที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ
เห็นทุกคนตื่นเต้นนะในเฟซบุ๊กนี่ฟีดกันเต็มเลยนะไปถ่ายรูปไปดูนะครับ
แต่จริงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับนึกภาพว่าบริษัทนี้ก็อยู่ในตลาดหุ้นด้วยนะพี่
เน้นทำตึกสูง ไฮเอ็นหน่อยสำหรับจับตลาดด้านบนนะครับ

จริงเหมือนคนเขาจะรู้เลยนะว่าเขาใกล้จะเปิดตึกนะครับ
แต่จริงกำหนดการค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะครับราคานี้วิ่งขึ้นจากจุดพื้นฐานเลยนะสองบาทสามสิบตังค์

แค่จะเปิดตึกเองนะนะครับแต่อยากให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะเดิมเนี่ยเขาก่อสร้างอยู่
ระยะเวลาก่อสร้างอาจจะยาวนานหน่อยนะครับช่วงที่ซื้อเนี่ยคุณก็อาจจะอึดอัดหน่อย
แต่เมื่อไหร่ที่เปิดทำการได้เนี่ยนะครับคนก็จะคาดหวังแล้วว่าเริ่มมีรายได้

ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าคนจะมาเที่ยวเยอะขึ้นมาชมเยอะขึ้น
ก็จะเป็นรับรู้รายได้ไปในอนาคตนะครับคนก็เลยจะคาดหวังราคาเนี่ยล่วงหน้าไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเห็นภาพว่าเวลาคุณเดินอยู่เนี่ยโอ้โหบริษัทนี้ก็อยู่ในตลาดหุ้น
บริษัทนี้ก็อยู่ในตลาดหุ้นจะได้เห็นว่าน่าลงทุนในหุ้นเหล่านั้นหรือเปล่า

กลุ่มรับเหมาก่อสร้างจริงแล้วเนี่ยนะครับในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมา
เพราะว่าภาครัฐเริ่มกระตุ้นหมดแล้ว
ก็เตรียมก่อสร้างเยอะแยะเต็มไปหมดในประเทศเรา
รถไฟฟ้าสายสีต่างๆใช่ไหมครับเยอะแยะมากมาย

นะครับมาดูว่าพี่เอกวันนี้เอาชาร์ตอะไรมาฝากนักลงทุน
เคนะครับวันนี้ผมกับน้องเนทก็มีสไลด์นะครับมาฝากท่านผู้ชม

นะครับปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่า
กระแสเงินลงทุนนะครับเป็นสัปดาห์แรกเลยนะครับ

ถ้าเกิดใครติดตามรายการเราทุกวันนะครับ
จะเห็นว่าเราแนะนำว่าเงินยังเข้าประเทศอยู่
เข้าประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ
เยอะสุดก็น่าจะเป็นไต้หวันกับเกาหลี
ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณว่าเริ่มไหลออกแล้วใช่ไหมพี่

ถ้าเราดูในส่วนของตัวตลาดเกาหลีใต้นะครับเป็นตลาดที่กระแสลงทุนไหลออก

แต่ว่าถ้ามาดูฝั่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นตลาดบ้านเรา

ของไทยนี่ก็ยังไหลเข้าอยู่ ยังไหลเข้าอยู่
อย่าลืมนะครับปีนี้ตลาดไทยให้ผลตอบแทน

นะครับ บวกไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วภายในปีนี้นะครับ
เงินต่างชาติยังคงอยู่ในประเทศไทยนะ

ปรากฏว่าภาพมีการแข็งค่าขึ้น

ซึ่งดูจากปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับการแข็งค่ามีโอกาสแข็งค่าขึ้นไปประมาณสักอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์

คือถ้าเกิดแข็งค่าขึ้นไปอีกเนี่ยหุ้นก็มีโอกาสปรับตัวลงนั่นเอง

ก็โอ้โหนี่คือวิธีการมองนะคร่าวนะครับ
แต่วันนี้มีเกร็ดมาให้เรากับนักเก็ง กำไรในตลาดี หุ้นดีกว่านะอ่าเราม
ก็คือจริงตลาดเนี่ยมีเทรนด์อยู่แค่สามเทรนด์
อธิบายให้ฟังนะครับก็คือขาขึ้นขาลงไซด์เวย์
ตอนนี้ตลาดหุ้นเป็นลักษณะแบบไหนพี่
ถ้าตลาดขาขึ้นก็คือว่าดัชนีต้องมีการทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่อง
ถือหุ้นเนี่ยสบายใจสบายใจ
เพราะว่ายิ่งถือมันจะยิ่งรวยขึ้นไปเรื่อย ใช่ เรื่อย

มูลค่าพอร์ตคุณก็จะลดลงไปเรื่อยนะครับเอาตอนนี้เลย sideway นี่

ก็อึดอัดเหมือนกันนะ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ ลงเพียงนิด อึดอัดเหมือนกัน
หน่อยก็ลงไม่ได้อีกนะครับก็ถือว่าอึดอัดนะครับ นะครับจริงๆเอาไปแมทกับได้เกือบทุกตราสารนะครับ
ง่ายอย่างตอนนี้ทองคำอยู่ในโน้มไซเวย์นะครับ ทองคำอะพี่ เป็นกรอบ
ทองคำเป็นแนวโน้มขาลง หุ้นยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ sideway อยู่
นะครับก็เอาไปแมทกับสิ่งที่เราถืออยู่ในสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ
พรุ่งนี้นะครับ ขอส่งคืนให้คุณมิ้นครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสินธนันแล้วก็คุณ
ธนรัฐด้วยนะคะสามคำง่ายจำกันไว้ค่ะ